ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย
เฮาส์สร้างบ้านด้วยสมอง
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
สุภานีคชพันธ์สมโพธิ
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า

วันนี้เราโปรยไปเรื่องของคดี
ที่เพศรัชกรฆ่าพ่อตาแม่ยาย
หนีคดีนานกว่า สิบสาม ปีเดียว

แต่ว่าอัปเดตกันก่อนอีกหนึ่งเรื่อง

ที่อยากหาคำตอบเหมือนกันว่าสาเหตุเพราะอะไร

คือนักศึกษาฝึกงานใช่ไหม

สองคนเรียนคณะสัตวแพทย์จุฬา

คือสัตวแพทย์นี่เขาเรียนห้าปี
ผมเคยผ่านโรงงานนี้อยู่แถวบางนา

โรงงานใหญ่โตนะครับ

ปรากฏว่าไปดูกันผู้หญิงสองคน

บอกว่าตกไปที่บ่อบำบัด
คือตามโรงงานต่างก็ต้องมีบ่อบำบัดนะครับ
บำบัดน้ำเสียต่างเพราะเป็นโรงงานเป็ดโรงงานไก่
ก็คงมีการชำแหละมีการฆ่าแล้วก็มีบ่อบำบัดน้ำเสีย ค่ะ
ตามข่าวเขาว่าเดินแล้วก็ไปขอเปิดดู
คือเด็กสองคนไปเป็นนักศึกษาและมีเจ้าหน้าที่
สิ่งแวดล้อมของโรงงานพาไปดู
นะครับก็คงเป็นเรื่องปกติที่นักศึกษาไปดูงาน
ปรากฏว่าดูแล้วตกลงไปในบ่อบำบัดหนึ่งคน
อีกหนึ่งคนก็รีบวิ่งไปตามคนช่วย
คนที่เป็นเจ้าหน้าที่ก็พยายามฉุดช่วย
ปรากฏว่าตกลงไปเสียชีวิตสองคน
นอกจากนั้นยังไม่พอฮะคนหนึ่งเขาไปตามคนมาช่วยสามคน
ลงไปช่วยตายไปอีกสาม
คือไอ้บ่อบำบัดต่างเหล่านี้มันมีแก๊สพิษ
แก๊สต่างซึ่งมันหมักหมนอยู่ข้างในบ่อเนี่ย
คือไปดมเอาแค่พืชเดียวล่ะครับเป็นลมเลย
ไม่มี ออกซิเจน แล้ว ปรากฏว่า ตายไปถึงห้าคน
ก็เป็นนักศึกษาหนึ่งคนที่เหลือก็เป็นพนักงาน

เป็นโรงงานผลิตอาหารแปรรูป
เกี่ยวกับอาหารสัตว์ปีกประเภทไก่ประเภทเป็ด
แล้วบ่อบำบัดน้ำเสียอยู่ด้านหลังโรงงาน
ก็ไปดูเอ๊ะทำไมมันต้องไปดูบ่อบำบัด
ก็เขาอยากจะศึกษาเรื่องของระบบการบริหารจัดการของโรงงาน
นักศึกษานี่มาทัศนศึกษาดูงานภายในโรงงาน
ค่ะนะครับบ่อบำบัดน้ำเสีย
เขาป้องกันดีไหมเนี่ยคุณนิว
มึงไปเปิดฝาดูชะโงกดูแล้วกลิ่นมันพุ่งขึ้นมาตกลงไปมันจะเป็นอย่างนั้นเหรอ รอ
รอการสอบปากคำขอข้อมูลจากนักศึกษาอีกคนนึงที่รอดอยู่

ตอนนี้ยังไม่ เจอเลยค่ะ หายตัวไปเลยเหรอ
นักศึกษามีสองคนใช่ไหมคุณนิวเป็นผู้หญิงทั้งสองคนนะครับ
คนหนึ่งเนี่ยตกลงไปเสียชีวิต
อีกคนนึงตอนนี้เนี่ยไม่รู้ไปอยู่ไหน
ก็คงจะต้องหาตัวแล้วมาดูซิในขณะนั้นน่ะ
ฝาบ่อบำบัดนี้เปิดไว้หรือเปล่า
หรือว่าปิดดีแล้วก็มันหลวมมันชำรุดตกลงไป
หรือว่าเปิดไว้แล้วพลัดตกลงไป
แล้วทำไมทางโรงงานถึงไม่มีเจ้าหน้าที่คอยบอกคอยระมัดระวัง

เกิดขึ้นได้ยังไงใช่ไหม เกิดขึ้นได้ยังไง
แบบนี้เพราะว่าเป็นนักศึกษาการเข้าไปดูนี่คงต้องมีระบบป้องกงป้องกัน
มีที่ปิดปากมีอะไร

ไปเดินตกอยู่ในสถานที่ของโรงงานนี้แล้วโรงงานรับผิดชอบไหมคุณนิว
รับผิดชอบสิคะตอนนี้เนี่ยล่าสุดก็มีการมอบเงินเยียวยาให้
ผู้ที่เสียชีวิตผู้สูญเสียรายละสามล้านแล้วก็จะส่งเสียลูกหลานของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เรียนถึงปริญญาตรีเลยนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลออกมาล่าสุดเลยค่ะ
และปรากฏว่า นักศึกษาหนึ่งคนที่เสียชีวิตไปแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทโรงงานอีกหนึ่งคน
คนงานต่างเนี่ยห้าคนนะทั้งหมด
โดยนายปริโสทัศน์ปุณณภูมิ รองกรรมการผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลกล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มีเจ้าหน้าที่พานักศึกษาทั้งสองคนนะครับชมตามสถานที่ต่างแต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันตกลงไปในบ่อ
ไม่ได้ผมไม่เข้าใจว่าตกลงไปยังไง หลายคนอยากรู้เหมือนกันตกตกได้ยังไง
มีระบบป้องกันไหมสองมีการพาให้นักศึกษาพาเข้าไปดูงานแล้วทำไมถึงตกไปง่ายแบบนั้น
และสามเนี่ย จะเอานักศึกษามาดูงานนี่ดีนะมาสองคนถ้าเกิดมาหลายคนมากกว่านี้เป็นยังไง
เราก็ต้องคิดนะครับเพราะว่าการที่จะไป ดูงาน เปิดให้นักศึกษานักเรียน หรือคนต่างๆเนี่ยเข้าไปดูเขาคงไม่ ค่ะ

เชี่ยวชาญเหมือนคนที่เป็นพนักงานอยู่ข้างในซึ่งรู้เรื่องต่าง
รู้ว่านี่เป็นบ่อบำบัดรู้ว่าไอ้นี่เป็นอะไร
นักศึกษาไปดูงานก็คงจะไปเพราะความสัญหาอยากจะหาความรู้อยากจะไปดูซิโรงงานทำยังไง
แต่การจะดูอะไรก็มันก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะ
ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่คอยบอกคอยชี้นำ
เรื่องพวกนี้เนี่ยก็คงจะไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ
ถ้าเกิดมีการดูแลมีความระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่รู้เรื่องเป็นนักศึกษา
อยากจะไปหาความรู้อยากจะไปหาความ วิชาการประสบการณ์ต่าง
เมื่อไปดูแล้วปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็เสียใจนะครับ
ไม่คาดคิดเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น
ก็เป็นหนึ่งเรื่องนะที่เรามาตั้งคำถามเอาไว้แล้วก็จะรอคำตอบเหมือนกันว่าตกลงแล้วสาเหตุมาจากอะไร
เป็นความบกพร่องความสะเพราไหมหรือความเลินเล่อความประมาทส่วนบุคคลนะคะ
เดี๋ยวเรื่องนี้ก็ว่ากันต่อด้วย คราวนี้ คุณชูวิทย์ ค่ะ ก่อนจะไปเรื่องของความรุนแรงใน ครอบครัวครับครับ ครับ ครับ ครับ
พูดถึงคดีที่เกิดมากว่า สิบสาม ปีนะคะ เภสัชกรฆ่าพ่อตาแม่ยายก่อนจะไปเรื่องนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เวลานิดหน่อย ครับ
คุยกันถึงเรื่องของประกาศห้ามผู้ต้องหาแถลงข่าวกันหน่อยดีไหมคะ

ใช่ค่ะ ออกประกาศมาเลยค่ะ คุณชูวิทย์ไม่ห้ามเพราะอะไร
ห้ามเพราะอะไรเพราะคำพูดนี้หรือเปล่าก็คือนายวัฒนาเนี่ยไอ้ลุงที่ไปวางระเบิดที่โรงพยาบาลพ่อมงกุฎใช่ไหม
นั่นแหละเขาพูดว่ายังไงเขาพูดว่า

ผมไม่ได้เกลียดทหาร ผม รักทหาร แต่ผมไม่ชอบทหารบางท่านที่ใช้ประชาชนนะเป็นฐานก้าวสู่ตำแหน่งนะครับ ค่ะ
เคยชุมนุมทั้งสองฝ่ายคือนี่เป็นคำพูดของ ตาวัฒนาที่เป็นผู้ต้องหา
ต่อมาก็เห็นว่าเอ๊ะ ไปให้ผู้ต้องหาไปแถลงข่าวไปพูดอย่างนี้ได้ยังไงคุณนิว
ไปนั่งแถลงข่าวเอ๊ะผมผมว่าดูมันก็ไม่เหมาะสมเหมือนกันนะ
คือไม่ควรที่จะให้ผู้ต้องหามาแถลงแบบนี้เหรอคะ?
ก็ไปทำไปแถลงได้ไงเป็นผู้ต้องตกเป็นผู้ต้องหาโดยเฉพาะเป็นคดีอะไร
คดีเกี่ยวกับความมั่นคงแล้วไปนั่งพูดพูดอย่างนี้ได้ไงหรือ

ไอ้ที่ชูสองนิ้วกับยายเปรี้ยวอะ
นะเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วไปชูสองนิ้วไปถ่ายรูปนะครับกับผู้ต้องหา
เขาก็เลยมีคำสั่งนี้ออกมา
เป็นคำสั่งที่ออกมาสดร้อนเลยครับท่านผู้ชมครับ

เขาก็อ้างถึงระเบียบของตำรวจในหลายๆข้อ นะคะ ครับ
เพราะว่าจากที่ผ่านมามีการให้ข่าวมีการแถลงข่าวที่ไม่เหมาะสมกระทบถึงภาพลักษณ์ของตำรวจ ครับ
ก็เลยอยากจะให้มันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเป็นไปในทางเดียวกัน
ห้ามนำจัดให้ยินยอมให้ผู้ต้องหาที่อยู่ระหว่างการควบคุมของตำรวจมาให้ข่าวแถลงข่าว

ห้ามจัดให้ยินยอมให้อนุญาตให้บันทึกภาพนิ่งเคลื่อนไหว
เจ้าหน้าที่ตำรวจขณะร่วมกับผู้ต้องหาเว้นแหวกเป็นการรวบรวมพยานหลักฐาน
เจ้าหน้าที่ตำรวจแสดงกริยาอาการในลักษณะที่อาจทำให้บุคคลอื่นเข้าใจทำนอง
มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับผู้ต้องหาเป็นการส่วนตัว
กระทบต่อความเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่
เออให้มันได้อย่างนี้สิว่าผมก็ว่าดีแล้วนะ
คือเราจะเห็นประจำเลยนะคุณชวิตที่เวลามีการทำคดีอะไรก็ตาม
ก็จะมีผู้ต้องหามานั่งแถลงข่าวมานั่งด้วย
อันนี้เหมือนเป็นธรรมเนียมเลยไหมที่ฉันก็คุ้นตาแบบนี้
ถ้าไม่ทำแล้วจะมีผลงานไหมล่ะตำรวจจะมีผลงาน
เขาก็ต้องเอามาแถลงอุตส่าห์จับตัวมาแทบเป็นแทบตายก็ต้องเอามาแถลงข่าวหน่อย
ว่านี่เป็นผลงานของทางกองบัญชาการนั้นกองบัญชาการนี้มีป้ายวางไว้ข้างหน้า
มียามากองไว้ว่าจับได้เท่าไหร่ลักษณะหนึ่งก็อาจจะเป็นการป้องปลาม
ให้คนเห็นว่านี่นะไม่งั้นถ้าทำผิดก็โดนมาจับอย่างนี้โดนอย่างนั้นนะ
ผมว่าประเทศจีนมีไหมประเทศจีนอาจจะมีนะที่ไปจับ

อาจจะบอกว่านายคนนั้นนายไม่บอกชื่อบอกว่าอยู่แถบนี้นะครับ
มาแถลงข่าวว่าจับได้อย่างนี้จนกระทั่งตอนหลังถึงจะมาเปิดเผยชื่อ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็รัฐมนุนระบุไว้หรือเปล่าคุณนิวที่บอกว่า
ก็ผู้นี้เป็นผู้ต้องสงสัยถูกไหมครับยังไม่ใช่ ศาลยังไม่ เออใช่
ถ้าหากเขาไม่ผิดนี่เขาก็เสียหายอีก
วันหลังอาจจะมาบอกได้บอกผมถูกบังคับมา
ผมไม่ได้อยากจะแถลงข่าวหรอกเอาจับผมมาผมก็พูดไปอย่างนั้นอะ
ตอนขึ้นไปบนศาลก็กลับคำให้การ
จากรับสารภาพมาเปลี่ยนซะไม่รับสารภาพอย่างนี้ก็เจอนะครับ
ตำรวจเขาเลยมีคำสั่งว่าตั้งแต่นี้ต่อไปไม่เอาละ
ไม่ให้มาแถลงข่าวไม่ให้มาพูดไม่ให้มาสัมภาษณ์นะครับ
อย่างตาวัฒนาเนี่ยที่ระเบิดก็ไม่น่าจะให้ปล่อยให้มาพูดแบบนี้

ทหารเกียรติไม่อยากจะให้มาทำอย่างนั้นอย่างนี้
แต่ผมดูแล้วก็มันก็ไม่เหมาะสมก็จริงอย่างเขาว่านะ
เอาเป็นว่าประกาศนี้ออกมาชัดเจนแล้วก็ถือว่าจะได้ปฏิบัติกันเป็นมาตรฐาน

เพราะว่าถ้าเกิดไม่มาจับมาแถลงข่าวผมก็จะมารู้ได้ยังไงล่ะครับ
สิคุณชูวิทย์คุณชูวิทย์มีเขาเรียกอะไรนะสายลับ
ยี่สิบเจ็ดอรหันต์ยังไงก็ต้องรู้อยู่แล้วดูชุวิตตีแสกหน้าได้ตาสว่างแน่
เดี๋ยวช่วงหน้ามาตาสว่างเรื่องกรณีที่เภสัชกรฆ่าพ่อตาแม่ยายเรื่องนี้ยังไงสักครู่เดียวค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุยกันอีกหนึ่งเรื่องใหญ่นะคะกรณีการฆาตกรรมของคนที่เกี่ยวข้องกันในครอบครัว
ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกสามีภรรยาเนี่ยมีบ่อยอีกหนึ่งเรื่องมันผุดขึ้นมาคุณผู้ชม
เหตุมันมานานเรื่องสิบกว่าปีเรียกอยู่ดีจับได้

คืออย่างนี้เพศรัชกรคนนี้

แล้วก็นิยมชอบความรุนแรงแหละ
พูดง่ายจะสะกิดเช้าสะกิดทุกเวลา

ก็ไปทะเลาะกับพ่อตาแม่ยาย
แล้วก็ฆ่าพ่อตาแม่ยาย ตายครับ โอ้โห
ปีที่แล้วเกิดที่จังหวัดเชียงราย
เป็นเพศรัชกรด้วยนะครับ
ไม่ใช่คนตาศรีตาสาที่ไหน
ท่านศรีวรานะครับสิบสามชั่วโมงจับได้ เออนั่น
หนีมาสิบสามปีจับไม่ได้ แล้วสิบสามปีที่ผ่านมานี่คือมันหายไปไหน หนีมาอยู่ดอนเมืองนี่เอง
มาขายอาหารตามสั่งอยู่

คือเขาบอกว่าไม่ได้มีความเคลื่อนไหวในเรื่องของ
กันโทรศัพท์ทะเบียนราชอะไรทั้งสิ้น

มันใช่ไหมคะมันวิเคราะห์ยังไงคะ

หนีคดีไปและก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยว

คือพอสมัครงานปุ๊บเนี่ยมันมีอะไร

มันมีบัตรต้องไปทำประกันสังคม ค่ะ
พอไปทำประกันสังคมตำรวจเขาเช็คได้
ไอ้นี่มีความเคลื่อนไหวไปสมัครงานที่นี่

หนีไปสิบสามปีทำตัวเงียบสงบนะครับ

คือคุณนิวครับถ้าจะหนีคดีเนี่ย

หายตัวออกไปจากโลกนี้

ก็เหมือนกับติดคุกแล้วครับไม่ติดต่อใครไม่ได้
ตัดออกจากสังคมเลยกลายเป็นคนใหม่
นายคนนี้นายเพศรัชกรคนนี้ก็มาจากเชียงราย
หนีมาแล้วก็มาตั้งลกลากอยู่ที่ดอนเมือง

เป็นเพศรัชกรก็มาขายข้าวผัด
ไม่ได้เป็นไม่ได้รู้เรื่องอะไรก็ไม่มีใครรู้เพราะมาจากมาอยู่สังคมใหม่
เริ่มต้นใหม่นะครับไม่ได้บอกว่าเอ้ยอยู่เชียงรายมาก่อน
เคยทำงานเดี๋ยวมันจับต้นชนปลายถูก ไม่เล่าถึงอดีตอะไรเลย
ไม่เล่าเลยนะครับพูดว่ามามาจากเหนือก็บอกมาจากใต้
คือเล่าเรื่องใหม่หมด ต้องเป็นเรื่องใหม่หมด

และที่สำคัญต้องไม่ไปสมัครมีไอ้ประกันสังคมหรือ
ไปมีทะเบียนบ้านไปทำบัตรประชาชนไปทำใบขับขี่ ห้ามมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับทางราชการอย่างเงี้ย ก็จะจับไม่ได้ก็หนีไปสิบสามปีอะ ค่ะ ค่ะ แล้วเขาบอกว่ามีผู้ที่มีอิทธิพลหรือมีตำรวจในช่วยด้วย อันนี้ คุณคิดว่ายังไงคะอืมผมว่าไม่จริงหรอกครับคงจะลำบากถ้าจะช่วยเนี่ยเอ่อยกเว้นว่าไป ไปอยู่กับเอ่อผู้ยิ่งใหญ่

แล้วก็ไปอยู่กับผู้ยิ่งใหญ่อาจจะเป็นผู้มีบารมีนะครับ
จะเป็นนายตำรวจใหญ่นายทหารใหญ่ในสมัยก่อนนะครับ
หนีคดีไปแล้วก็ไปซุกไปอยู่อย่างนี้อาจจะมี
แต่ผมว่าอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ไม่มีหรอกครับ
คือคนหนีคดีเนี่ยจะต้องอย่างที่ผมบอกคือไม่ติดต่อใคร
และก็ต้องไม่ให้รู้ว่ามีต้นตอมาจากไหน
พูดง่ายว่าถ้าเป็นคนเหนือก็ต้องบอกว่ามาจากใต้ นะครับ ค่ะ
และก็ต้องไม่โทรศัพท์เอาเบอร์มือถือตัวเองโทรไปหา
หรือว่าใช้เบอร์มือถือโทรติดต่อจะโทรที่ไหนก็ต้องใช้โทรศัพท์สาธารณะ
ก็คืออย่าให้เขาตามได้ง่ายล่ะ ไม่จำ
ไม่รู้เรื่องว่าอยู่ไหนก็หนีมาสิบสามปีเพศรัชกรคนนี้
จนกระทั่งเขาไปร้องเรียนกับท่านศรีวราท่านศรีวราสั่งการปุ๊บจับได้เลย

อย่างนี้มันต้องไปร้องเรียนท่านศรีวราอยู่บ่อย

ครับก็ปรากฏว่าไปจับได้นะครับในข้อหา ฆ่าคนตายโดยไตรตรองไว้ก่อน
อ้าวนี่ก็โดนมาตราที่คุณชุวิตพูดถึงบ่อย

ประหารชีวิตไหมนะคะหรือตลอดชีวิต
สถานเดียวครับประหารชีวิตสถานเดียวก็คือเป็นการสองแปดเก้าเนี่ยบัญญัติโทษไว้สถานเดียวครับคือประหารชีวิต
คือไตรตรองฆ่าบุปการีฆ่าเจ้าหน้าที่ฆ่าผู้ช่วยเหลือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรอง
ฆ่าผู้อื่นโดยการทรมานกระทำการโหดร้ายรุนแรงฆ่าผู้อื่นโดยการตระเตรียมเพื่อความสะดวก
กรณีนี้ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
คือกรณีอย่างนี้ครับคุณนิวครับท่านผู้ชมครับมันมีการฆ่าโดยเจตนาคือสองแปดแปดและฆ่าโดยเจตนาก็ไตร่ตรองด้วย
อันนี้คิดไว้แล้ว โทษหนักกว่าสองแปดเก้านี่หนักกว่า คิดไว้แล้ว
ประหารชีวิตอย่างเดียวสองแปดเก้าไม่มีอย่างอื่นครับอย่างสองแปดแปดยังมีทั้งตลอดชีวิตนะครับ
จำคุกถึงยี่สิบปีนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิษฐ์ของศาล
ทีนี้ความรุนแรงเนี่ยคุณนิวครับมันไม่ได้มีเฉพาะใช้ทางอาวุธใช้ทางร่างกาย
ความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยกรณีเพศรัชกรเนี่ยอยู่กินกับเป็นสามีภรรยานะครับค่ะ
แล้วไปฆ่าพ่อตาแม่ยายตายเนี่ยภรรยาของเภสัชกรนี้ก็บอกว่ามีความรุนแรงนะครับ
ความรุนแรงที่บอกเนี่ยคือสามประเภทที่ผมเคยพูดอยู่เรื่อยคือความรุนแรงทางร่างกาย
ตบตีต่อยกระทืบกระชากนะครับบีบคอนะครับคือเป็นสามีภรรยากันนี่แหละ
กระทำความรุนแรงอย่างแบบนี้สองรุนแรงทางด้านจิตใจคุณนิวครับเช่นประชดประชันด่าว่าหยาบ คายไอ้นั่นไอ้นี่ อา ค่
ทำให้ขายหน้าไปด่าถึงที่ทำงาน อันนี้คือ ความ รุนแรงความรุนแรงทางจิตใจ อืม พูดให้เจ็บช้ำ น้ำใจค่ะ
แล้วมันมีความรุนแรงทางด้านเพศ อันนี้ทางด้านเพศฮะก็เภสัชกรคนนี้มันนิยมความรุนแรงทางเพศ
ก็พูดง่ายใช้กำลังบังคับภรรยา ไม่อยากมีเพศสัมพันธ์ด้วยก็บังคับให้ภรรยามี ขืนใจอย่างเงี้ย
แม้จะเป็นสามีภรรยาก็ตาม ไม่ได้หมายความว่าเป็นสามีภรรยาแล้วภรรยาต้องยอม
ของพวกนี้มันต้องมันต้องคู่กันครับตบมือข้างเดียวมันไม่ได้ก็ภรรยาไม่ชอบไม่ต้องการ
บังคับให้ภรรยาเนี่ยบริการทางเพศให้มี เพศสัมพันธ์ กรณีแบบนี้เนี่ยก็ เป็นความ รุนแรง เหมือนกันอา ค่ะ เป็นความรุนแรงด้วย
ดังนั้นเป็นความรุนแรงทางเพศทางร่างกายทั้ง จิตใจ นะครับทีนี้ลองมาพูดสิครับว่า ค่ะ ค่ะ
หนีไปสิบสามปีเนี่ยมันต้องหนีกี่ปีมันถึงจะพ้นคดี ตอนนี้สิบสามปีแล้วอายุความของคดีแบบนี้
ก็คือ ยี่สิบ ปีถูกไหมคุณชูวิทย์คะ อีก เจ็ด ปียังไงคะถูกต้องครับถูก ต้องครับ
คดีแบบนี้มันเป็นคดีที่มีอายุพูดง่ายๆว่าเป็นคดีตลอดชีวิตคดี เกี่ยวกับถึงโทษหนักนะครับค่ะ อืม
มันต้องหนียี่สิบปีครับ ใช่ครับยี่สิบปีครับ อีกเจ็ดปีเองนะถ้าพูดถึงอะ
แต่ในกรณีที่ ต่ำกว่าโทษเนี่ยเจ็ดปีถึงยี่สิบปีก็จะมีอายุความสิบห้าปี
เข้าใจนะครับหมายความว่าโทษเนี่ยตั้งแต่เจ็ดปีถึงยี่สิบปีเนี่ยอายุความจะสิบห้าปี
ถ้าโทษยี่สิบปีขึ้นไปอายุความก็ยี่สิบปี คือมันก็จะยาวนานกันไปตาม
ถ้าหนึ่งปีของโทษถึงเจ็ดปีอายุความสิบปีค่ะถ้าโทษเจ็ดปีถึงยี่สิบปีอายุความสิบห้าใช่ครับ
ถ้าต่ำกว่าเจ็ดปีหนึ่งปีถึงเจ็ดปี สิบใช่ครับ ก็สิบ
กรณีนี้เนี่ย อายุ ความ อ่า ค่ะ แล้ว ถ้าต่ำ กว่าต่ำกว่าปี ถ้ามากกว่าหนึ่งเดือน ถึงหนึ่งปีก็ห้าปี
ลดหลั่นกันไป ท่านต่ำกว่าถ้าโทษต่ำกว่าหนึ่งเดือนปีเดียว เข้าใจนะครับ
คืออายุความเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจำนวนโทษโทษยิ่งหนักก็ต้องหนีนานแล้วครับ
พูดง่ายโทษหนักก็ต้องหนียี่สิบปีเอาพูดแบบบ้านแล้วกัน
ถ้าโทษน้อยลงมาเจ็ดปีแปดปีเก้าปีก็ต้องหนีไปสิบห้าปี
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนายกฤษณชัยหรืออดีตเพศรัชกรนี่ถูกจับได้แล้ว
ก็ยังอยู่ในอายุความไม่เกินยี่สิบปี
ไม่เกินยี่สิบปีก็สิบสามปีเองไง หนี ไปสิบสาม สารภาพใช่ไหม สารภาพ แล้ว ค่ะ รับสารภาพแล้ว ใช่ ค่ะ
คำสารภาพเนี่ยก็บอกด้วยว่านะครับบอกว่าแหมไม่ได้ตั้งใจนะครับ
ลงมือฆ่าผู้เสียชีวิตแต่ด้วยปัญหาที่สะสมกันมานะครับ
นานกับอดีตภรรยา ชักชวนนางสาวสุยุพินนางสาวยุพินก็คือลูกจ้าง ค่ะ
นายเพศรัชกรเนี่ยครับนายกฤษณชัยเนี่ยแหละครับก็ย้อนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปยังที่เกิดเหตุเกิดมีปากเสียงใช้อา
ที่นำมาติดตัวจ้วงแทงผู้เสียชีวิตทั้งพ่อทั้งแม่ พ่อแม่ของภรรยา

ไม่รู้ตัวนะครับมันอาจจะเขาบอกอ้างว่าอย่างนั้นหลังก่อเหตุก็หลบหนีไป
จนกระทั่งปี๕สี่ก็ย้ายมาอยู่ดอนเมือง

เปิดร้านขายของใช้ชีวิตกับภรรยาใหม่
อันนี้อันนี้ คือเขาบอกว่าในช่วงแรกที่เกาะเหตุก็รู้สึกผิดมาตลอดนะ

รู้สึกมาตลอดแต่ก็เข้าใจว่าทางครอบครัวเขาจะให้อภัยไงคุณชูวิทย
คือคำพูดเหล่านี้มันจะทำให้ลดทอนโทษจากหนักเป็นเบาได้ไหมคะ?
ไม่มีมันจะไปเกี่ยวได้ยังไงล่ะครับคุณนิวครับ
มันก็พูดไปอย่างนั้นพูดว่าสำนึกผิดแต่ตัวเองยังหนีอยู่เลยมันจะสำนึกผิดยังไงล่ะครับ
พอมีข่าวออกมาครอบเขาบอกว่ามันโทรไปขู่โทรไปอะไรด้วยนะ
ไม่ใช่ว่าสำนึกผิดแล้วอยู่อย่างเงียบนะก็ใช้เบอร์โทรศัพท์สาธารณะเนี่ย
ครั้งก็โทรไปข่มขู่นะครับน้องสาวของอดีตภรรยาในเพศรัชกรเนี่ย
ก็ถึงขนาดร้องห่มร้องไห้นะครับโอ้โหบอกว่าอยู่สิบสองปีนี่ต้องกินยากล่อมประสาท
เพราะหวาดกลัวตกอยู่ในความหวาดกลัวพอโดนจับได้เท่านั้นแล้วร้องห่มร้องไห้นะครับ
รู้สึกว่าปลดปล่อย ใช่เพราะว่า สิบสาม ปีนี่อยู่อย่างหวาดกลัวนะครับ สิบสาม มันโล่งใจแล้ว
ปีที่อยู่ในหวาดกลัวรู้สึกเพศรัชกรเนี่ยก็ยังพูดอีกว่า
รู้สึกสงสารอยากให้ครอบครัวผู้เสียหายให้อภัยให้อโหสิกรรมให้
ซึ่งขออโหสิกรรมก็ไม่ได้หวังว่าตนเองจะพ้นผิด แต่การไอ้นี่มันก็เหมือนกับเมื่อกี้นี่สิครับ ค่ะ
ที่เขาบอกว่าไม่ให้สัมภาษณ์ อันนี้ก็หาผู้สื่อข่าว เอาคนร้ายมาสัมภาษณ์ได้อีกนะ
เอ้านักข่าวเขาก็ต้องหาคำตอบหรือ เปล่า ถูกไหมเอาก็ห้ามแล้วนะ
นี่เขาห้ามแล้วเขาไม่ให้ว่าเอาผู้ต้องหาเอาอะไรมาสัมภาษณ์นะครับ

นี่เป็นข่าวของเมื่อวานใช่ไหมนั่นน่ะสิครับเขาก็บอกว่าอยากจะให้มีชีวิตมีความสุข
สุขได้ยังไงครับมันจะให้อภัยกันได้ยังไงก็นึกว่าคนเสียชีวิตเนี่ยเป็นพ่อแม่เขาอะ
เรื่องพวกนี้คงจะลำบากนะครับที่จะไปให้ใครที่จะไปให้อภัยอโหสิกรรมให้นะครับ
เรื่องนี้มันจะเป็นยังไงต่อคะตอนนี้เนี่ยไปฝากขังที่ศาลเชียงรายละ
พร้อมคัดค้านการประกันตัว ก็แน่นอนล่ะครับเรื่องพวกนี้มันก็
สารภาพแล้วก็ต้องสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ
สารตัดสินถ้าดูแล้วอย่างนี้เนี่ยก็คงจะไม่พ้นหรอกครับ
เพราะต้องสองศพนะครับฆ่าคนโดยไตรตรองไว้ก่อนก็คงจะประหารชีวิต
ชีวิตเหรอคะ ประหารชีวิตทีนี้ประหารชีวิตเนี่ยก็ต้องเข้าใจนะครับท่านผู้ชมครับ
อย่างที่ผมบอกอยู่เรื่อยๆเรามีโทษประหารชีวิตคุณนิวครับยังมี อยู่นะครับ ค่ะ ค่ะ
แต่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองมายันถึงสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยระยะเวลากว่าแปดปีเราไม่ได้มีการประหารนะครับ
เหตุที่ไม่ได้มีการประหารก็เพราะว่าจะจะมีการขอนะครับอภัยโทษนะครับ
เพราะผู้ต้องหาต่างเหล่านี้ก็ขอชีวิตไว้แล้วครับนะครับ
ในระหว่างนี้ มีการพิจารณาเรื่องยังไม่ตกกลับมานะครับก็ยังไม่ได้กรมราชธรรมก็ไม่ได้นำตัวไปประหารชีวิต
เราเริ่มต้นการประหารชีวิตโดยใช้เข็มฉีดยานะครับ
ก่อนหน้านี้ใช้ยิงเป้า สี่หกถึงห้าสอง เนี่ยก็ รู้สึกว่าฉีดยาไปหกรายด้วยกัน
ปัจจุบันเนี่ยมีผู้ต้องหามีมีนักโทษที่อยู่ในระหว่างการรอนะครับประหารชีวิตเนี่ยสี่ร้อยเจ็ดสิบรายแบ่งเป็นผู้หญิงสักเจ็ดสิบ
ผู้ชายสี่ร้อยก็กระจัดกระจายตามเรือนจำความมั่นคงสูงทั่วไปนะครับค่ะ
กรมราชธรรมเขาก็ยังไม่ได้นำตัวไปประหารโดยฉีดยาแต่อย่างใดนะครับก็ยังรออยู่
ครั้งต่อมาเนี่ยเมื่อมีวาระต่างในการอภัยโทษโทษก็ลดหลั่นลงคุณนิวครับ
ประหารชีวิตก็ลดเหลือตลอดชีวิตนะครับ
จากตลอดชีวิตถ้ามีอีกก็ลดเหลือห้าสิบปีนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเริ่มมีตัวเลขตลอดชีวิตนี่คือไม่มีตัวเลข
ใช่ครับพอลดมาก็เหลือห้าสิบปี

จากห้าสิบปีก็ไล่ลงไปแล้วครับ
ท้ายสุดแล้วโทษประหารชีวิตเนี่ย

ใช้เวลาสิบห้าปีบ้าง

ที่มีคดีเกี่ยวกับการฆ่าแม่ลูกนะครับ

ก็สิบแปดสิบเก้าปีนะครับ

แม้กระทั่งหมอนะครับ
ที่ฆ่า ผ่านศพ
อะไรต่างเหล่านี้ก็ติด สิบสอง ปีบ้าง

แล้วก็มีวาระในการอภัยโทษต่างก็มีโอกาสที่จะลด หย่อนผ่อนโทษ
แล้วก็ออกมาใช้ กลับออกมาในสังคมภายนอกได้อีกครั้งครับ
ก็เป็นโอกาสของผู้ที่เคยกระทำผิดกระทำพลาดไปแล้วเนี่ยนะคะ
แต่จะดีกว่าถ้าเรามีสติไม่ทำผิดไม่ทำพลาด
ไม่มีการฆาตกรรมใดเกิดขึ้นไม่ให้เกิดความรุนแรง
นี่เรื่องที่เราตีแสกหน้ากันเป็นประโยชน์มากแต่ยังไม่หมด
เดี๋ยวช่วงหน้ามีความคืบหน้าอีกหลายคดีมาตีแสกหน้ากันต่อสักครู่ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยก็ยังคงตามหาแม่เล้าปูอยู่
ที่อยู่เบื้องหลังที่ว่าเป็นคนสำคัญ

แม่เล้านี่มันออกจะล้าสมัยไปหน่อย

นะ อ๋อเรียกเอเย่นเลย นะครับ
เอเย่นเดี๋ยวนี้ก็ต้องเรียกเอเย่นแล้ว

เล้าแมงดาลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะของเรื่องเก่า

แล้วก็เอามาส่งพูดง่ายว่าสัญหาเด็ก
เอามาส่งตามสถานที่ต่าง
ซึ่งแน่นอนครับสถานที่ต่างเหล่านี้
คุณนิวครับโดยปกติเนี่ย

โทษมันหนักแต่ว่ากับบุคคลเนี่ยอาจจะมี

มันเป็นของชอบของกลุ่มคน

เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดอันนี้มันเป็นของแสลง
แสลงยังไงครับเพราะเดี๋ยวนี้ผู้การกรชัยแกบอกครับ

แบ่งปัญหาของการค้ามนุษย์เนี่ย

ของปัญหาการค้ามนุษย์สูง

อันนั้นแหละคือปัญหารุนแรงการ ค้ามนุษย์ ค่ะ

ก็อาจจะลองลงมามีจังหวัดอะไรครับ
มีกาญจนบุรีกาลสินประจวบปาจีนสุราชกระบี่เยอะ

สีเขียวก็คือมีปัญหาน้อยลงมา

โดยผู้การกรชัยเนี่ยหรือปคมปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ย

ปัญหาว่าปัญหาไหนรุนแรงแน่นอนครับกรุงเทพต้องปัญหารุนแรงอยู่แล้ว
ก็วีทูนี่ก็คืออยู่ที่ตลาดโชคชัยสี่
เอเย่นปูนะครับซึ่งแพ้
แม้กระทั่งลูกตัวเองนะครับลูกสาวตัวเอง

แล้วก็ไปเอาลูกสาวตัวเองเนี่ยไปชักจูงคนนั้นคนนี้มายังจับตัวไม่ได้ครับ
ค่ะ ทีนี้อยากจะบอกให้ท่านผู้ชมทราบว่า กรณีแบบนี้นะครับเข้าข่ายครับเข้าข่ายหนึ่งนะครับ
มีความผิดฐานพรากผู้เยาว์นะครับพรากผู้เยาว์ ครับอ้าว เอเย่นปูนี่ก็ เอเย่นปูเนี่ยนะ โดนแน่ๆ
นองความไคร้ของผู้อื่นเป็นธุระจัดหา
ล่อไปหรือพาไปเพื่อการอนาจารย์
กฎหมายเดี๋ยวนี้มีทั้งชายทั้งหญิงนะครับ
ไม่ได้พาผู้หญิงไปอย่างเดียวนะพาผู้ชายไปก็
กฎหมายนี่ใช้คำว่าล่อไปนะครับ
ล่อไปความหมายคือก็ หลอกเขานั่นเหรอคะล่อไปครับ
ล่อไปแม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตาม
หมายความว่าจะยินยอมก็ตามนะครับ
กฎหมายนี่ก็ถ้าเกิดเกี่ยวกับการเอาเด็กไปสนองความไข้ผู้อื่น

คือคำว่าเด็กก็ต้องเข้าใจก่อนว่า
ความรู้ความสามารถอะไรต่างประสบการณ์ไม่มี

ดังนั้นระวังโทษเนี่ยหนึ่งปีถึงสิบปีครับ

แก่บุคคลอายุเกินสิบห้าแต่ยังไม่ถึงสิบแปดนะครับ

จำคุกสามปีถึงสิบห้าปีคือ
ก็เยอะ ขึ้นไปอีก อืม อายุเด็กยิ่งน้อยโทษมันยิ่งเยอะ นะครับ
ทีนี้มาตราสามหนึ่งแปด สามหนึ่งเก้านะครับ
ก็คือพูดถึงเรื่องการพลากผู้เยาว์
อายุสิบห้าปีไม่ถึง
คือผมพูดหลายครั้งแล้วนะครับ
พูดสิบห้าถึงสิบแปดคือกฎหมายเขาแบ่งว่าอย่างนี้ครับ

ครับเพราะฉะนั้นถ้าต่ำกว่าสิบสามนี่

ก็หนักเพิ่มหนักลองลงมา
แต่ยังไม่เกินสิบแปดไปจากบิดาผู้ปกครองผู้ดูแลผู้เยาว์นั้นไม่เต็มใจไปด้วยระวางโทษ สองถึงสิบ ปีนะครับ
แต่ในกรณีที่ผู้นั้นผู้เยานั้นเต็มใจ

แต่เป็นการหากำไรหรือเพื่อการอนาจารย์ฮะ
ก็ต้องระวังโทษสองปีถึงสิบปีครับ
โทษแต่ละโทษนี่มันหนักหนาสาหัสเหลือเกินคุณนิวครับ

ถ้าผู้ชายบางคนนะครับไปเอาไปเนี่ยแล้วพาไปพรากผู้เยาว์ไปเนี่ยโดนข้อหานี้นะครับ

อย่างนี้ก็ต้อง ต้องหนีกันหน่อยละใครมีส่วนเกี่ยวข้องเต็มเลย หนีไปก็หนีไป
อย่างนี้ก็ต้องหนียี่สิบปีนะครับโดนหนี อันนี้ก็อายุความยี่สิบปี

โดนคดีในข้อหาหลายข้อหานะ
มาตราสองแปดสองสนองความไคร่

คือเป็นการค้ามนุษย์ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นการสมคบกัน

คือกระทำการแบบนี้ไม่ได้ทำงานคนเดียว
เอเย่นก็ต้องไปคุยกับพวกเชียร์แขก

ไปคุยกับเจ้าของสถานที่อะไรต่างเนี่ย
เพราะฉะนั้นโทษมันก็จะรวมกันตั้งแต่สามคนผิดอีกนะครับ

แล้วโดนอายัดทรัพย์ไปเท่าไหร่คุณนิว

ถามว่าคุ้มไหมครับหาเงินมาแล้วก็โดนอายัด
เพราะเดี๋ยวนี้มันเป็นฐานความผิดในการฟอกเงินครับ

คือสถานความผิดจะฟอกเงินก็คือเรื่องการค้ามนุษย์นะ

เป็นฐานความผิดเรื่องฟอกเงินก็ต้องยึดทรัพย์ล่ะครับ

เรื่องใหญ่แล้วโทษแต่ละข้อหาก็คือบวกกัน

อย่างนี้มันไม่ตลอดชีวิตแล้วล่ะคะเนี่ย
จริงจะบอกคุณนิวว่าแหมที่เมืองไทยนี่
โดนอายัดทรัพย์นี่มันเยอะนะตั้งยี่สิบเจ็ดมูลฐาน
มันเยอะนะครับค้ามนุษย์ก็โดนฮะ
นอกจากค้ามนุษย์โดนแล้วไอ้นี่ก็โดนฮะไอ้ธอมโชกุลเนี่ย
พวกช่อกงประชาชนหลอกลวงประชาชนนี่แหละ

ล่าสุดนี้ครับล่าสุดอายัดทรัพย์อีก

ก็มีผู้มาแจ้งความร้องทุกข์
กว่า เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด รายนะ

ปากมูลค่าความเสียหายห้าสิบเอ็ดล้าน
ก็ตรวจยึดเอกสารสมุดเงินฝากอะไรต่าง
ครับก็คือยึดและอายัดทรัพย์สินบริษัทเวลเอเวอร์

หลังจากตรวจสอบการรายงานทำธุรกรรมผู้เกี่ยวข้องกับสินแสโชกุล
ในความผิดร่วมกันช่อกงประชาชนซ่องโจร
กระทำความผิดพรบการกู้ยืมเงินเป็นความผิด
มูลฐานในการคดีฟอกเงิน
อันนี้เกี่ยวกัน ฟอกเงิน ยึดไป เก้าสิบเอ็ด รายการ

กระทำความผิดอสังหาริมทรัพย์เงินสดนะครับ

สังหาริมทรัพย์ประเภทห้องชุด
โดยทางเลขาปปงนำหลักฐานเกี่ยวข้อง
แล้วก็ให้ชี้แจง จะชี้แจงได้เหรอ อืม
ยึดครองไปทั้งหมดเก้าสิบเอ็ดรายการ ค่ะ

ผมทำข่าวแต่ละข่าวแล้วคุณนิวมันหนักทั้งนั้น
ผมถามว่าถ้าคิดช่างแล้วอย่างนี้มันไม่คุ้มหรอกนะครับ
แต่มันก็มีให้ผมมาอ่านอยู่ทุกวันเหมือนกันนะครับ

เพราะว่ามูลฐานการฟอกเงินเนี่ยมันมาจาก

ช่อกงประชาชนเรื่องเกี่ยวกับก่อการร้าย

คือเยอะครับทั้งหมดยี่สิบเจ็ดด้วยกันนะ
ผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วจนกระทั่งผมก็ยังจำไม่ค่อยได้

เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ถ้าไปเข้ายี่สิบเจ็ดมูลฐานนี้นะครับ

แล้วเราก็ต้องไปชี้แจง
คุณนิวครับอย่างผมก็เคยไปชี้แจง
ชี้แจงให้ได้ว่าไอ้ที่ทำมาเนี่ย
ธุรกิจที่ทำมามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ

คือมันบริสุทธิ์มันมีเส้นทางการเงินที่ถูกต้อง

ชี้แจงไม่ได้ยังไงคะ เข้าแผ่นดิน ก็เรียบร้อยครับ ก็ยึดเข้าแผ่นดิน

จะต้องไปชี้แจงกับปปงในกรณีแบบนี้

ทางปปงก็อายัด
โอ้โหเอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้คุ้มนะคะ
ได้รู้หลากหลายเรื่องราว
ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุ
นักศึกษาดูงานเสียชีวิต
การประกาศห้ามผู้ต้องหาแถลงข่าววันนี้เป็นวัน
คุ้มของคุณผู้ชมล่ะทำให้คนไทยได้ตาสว่างกันแน่นอน
แต่ว่าเราจะตาสว่างกันแบบนี้วันจันทร์หน้า
ครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ต้องไปหาข้อมูลครับ